กลับมาในช่วงนี้โอ้โหของกินเพียบเลย
เตรียมทองเอาไว้รอแล้ว รอแล้วค่ะ

โอ้โหเขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรโบราณมาก
มานานแล้วสืบทอดมาจากบรรพบรุษ
ส่วนคนขายโอ้โหโบราณสุด
มีใครโบราณกว่าคุณอีกเหรอคะคุณชนะ

มาจากฝีมือของคนนี้ครับคุณแม่นิ่มนวลสกุล
วัยเจ็ดสิบปีเป็นไงล่ะ เป็นใครเป็นใคร
แค่ได้รู้ถึงอายุก็รู้แล้วว่าโบราณแน่นอน

ตอนนี้กำลังจะบีบเส้นออกมานะครับโอ้ยไล่เลี่ยงกันหน่อย
เขาบอกว่าเป็นสูตรต้นตำรับเส้นหมี่โบราณของแม่นิ่ม
เป็นของพื้นบ้านของดีของฝากเมืองพัทธลุง

นี่แหละในตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเริ่มตั้งแต่การทำแป้งที่เป็นก้อน
เห็นไหมเมื่อสักครู่โยนลงไปใน ตัวโม่ ตัวโม่ป่ะ
คือได้จากการโม่ข้าวเล็บนกกลายเป็นก้อนแป้ง
แล้วก็รวมไปถึงการเลือกใช้ข้าวสารเล็บนกด้วยนะ
เขาใช้ของดีเพราะว่าจะทำให้เส้นมีความเหนียวนุ่มนั่นเอง
คือต้องเลือกตั้งแต่วัตถุดิบเริ่มต้นเลย
ใช่ครับแล้วเขาก็ไปนวดแป้งและนำไปลงในเครื่องทำเส้นหมี่
แล้วก็เป็นเส้นหมี่โบราณสีขาวเส้นสวยที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี่แหละ

เอาล่ะหลังจากนั้นนะครับก็นำเส้นหมี่ไปนึ่งให้สุก
ก่อนที่จะไปคลุกเคล้ากับน้ำตาลตะโนดเคี่ยวสุกและใช้น้ำมันมะพร้าวด้วย
คือที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลนี่คือใส่น้ำตาลตะหนดลงไปคลุก
ใช่ครับก็ส่วนผสมผสมเนี่ยก็จะคลุกเคล้ากัน
ถูกต้องครับหวานมันหวานมันประมาณนั้น
ก็จะทำให้เส้นมันไม่ติดกันด้วยนะ ได้เส้นที่เหนียวนุ่ม ค่ะ
เวลาดึงขึ้นมามันก็จะเป็นเส้นยืดแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็น่าทานด้วยเห็นไงเอามาจัดแจงใส่กล่องพลาสติก
แล้วก็มีใบตองรองอยู่น่าทานมาก
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามครับนางนิ่มเล่าว่าเส้นหมี่โบราณ
เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่บรรพบรุษเริ่มฝึกทำมาตั้งแต่เด็ก
ก่อนที่จะยึดเป็นอาชีพหลักเมื่อตอนอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี
จนมาถึงปัจจุบันนะครับโอ้โหที่บอกก็คือตอนนี้เจ็ดสิบปีแล้วนะครับ

ส่วนเส้นหมี่โบราณขายดีนั้นเป็นเพราะว่าเลือกใช้วัตถุดิบ
ในการผลิตที่ใหม่สดทุกวันโดยผลิตเส้นหมี่วันละประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัม
เป็นไงล่ะเยอะไหม เยอะมาก
เพื่อจะนำไปขายที่ตลาดนัดในอำเภอป่าพยอมและตลาดนัดใต้โหนด
อำเภอควนขนุนในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
จากนี้ยังมีวางจำหน่ายบริเวณแผงค้าหน้าบ้าน
ริมถนนสายสายหยีปาดยางในราคากล่องละ สิบ บาท และ ยี่สิบ บาท

กินแค่พอประมาณชิมรสชาติแต่ถ้าติดใจ เหมาก็ซื้อหลายๆกล่อง

น่าทานเขาบอกว่าต้องทานกับอะไรนะคุณ
เครื่องเคียงเขาเนี่ยทานจากทำจากขี้มันเหรอ?
ได้จากการเคี่ยวน้ำมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวคั่วค่ะ
ก็จะมีรสชาติดีมากยิ่งขึ้นเอาไว้ ทานคู่กันมันจะอร่อยมากขึ้น
มันก็คงจะแบบมันหวานหอมน้ำมันมะพร้าวหน่อยอะไรประมาณนี้แหละ
ใครที่ชื่นชอบทานเส้นก็ไม่ควรพลาดเมนูนี้ ใช่แล้ว